เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้สูงอายุเป็นผู้ชายอายุแปดสิบปีแล้ว
พลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำของหมู่บ้าน
หลังจากที่มีอาการหลงลืมและเดินออกจากบ้านไปนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีชีวิตค่ะ
ที่บอกว่าเป็นนาทีชีวิตเพราะว่า
ท่านมีอาการป่วยนะคะสำหรับผู้สูงอายุรายนี้
และตกลงไปในถ้อยนานหลายชั่วโมง
ตอนที่ไปช่วยนี่คือมีอาการหนาวสั่นแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพงไลท์สิบหกลำนาราย

ทราบชื่อนายประสิทธิ์สำเริงอายุแปดสิบปี
ตกท่อระบายน้ำในหมู่บ้านค่ะ
ที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
เอาเครื่องตัดถ่างไปตัดเหล็กดัดที่กั้นอยู่หน้าท่อ
ช่วงที่ไปช่วยเนี่ยน้ำในท่อไหลแรงตลอดเวลา

แล้วพอดึงตัวออกมาคุณตาประสิทธิ์มีอาการหนาวสั่น
เพราะอากาศด้านนอกก็เย็นและต้องไปแช่อยู่ในน้ำแบบนี้
แต่สุดท้ายปลอดภัยค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยบาดาน

เล่าว่าคุณตาประสิทธิ์มีโรคประจำตัวและมีอาการหลงหลงลืมลืม
อาศัยอยู่กับภรรยาเพียงสองคน
คุณตาประสิทธิ์หายตัวออกจากบ้านในช่วงใกล้รุ่งค่ะ

นางวันเพ็ญออกตามหาทราบข่าวจากเพื่อนบ้าน
ว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากท่อระบายน้ำ
ชาวบ้านช่วยกันเดินค้นหาตามต้นเสียงค่ะ
พยายามเดินไปเรื่อยแล้วมาเจอจริงค่ะ

พบคุณตาประสิทธิ์ตกอยู่ใต้ท่อ
พยายามช่วยเหลือออกมาแต่มันมีเหล็กดัดปิดกั้น
ก็เหมือนเหมือนคุณลุงอะค่ะเขา
เขาติดลงไปอยู่ที่ลงไปอยู่ในท่อเลยค่ะ

จะมีลักษณะเหมือนเป็นเป็นเหมือนกงลวดอะค่ะปิดปากท่อเอาไว้ค่ะ
ลุงเขาก็เลยเกาะเกาะตรงกรงลวดอย่างนี้ค่ะเอาไว้
ก็เลยไม่ไหลไปเพราะว่าตอนนั้นน้ำแรงมากค่ะแล้วอากาศก็เย็นมาก

ก็หลังจากนั้นก็พยายามบอกให้ลุงเขา
ค่ะพยายามเกาะเอาไว้พยายามเรียกตลอดเวลา

ค่ะแล้วก็โทรเรียกกู้ภัยมาค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยคุณตาประสิทธิ์
ออกมาได้สำเร็จนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าการช่วยเหลือเห็นน้ำไหมคะ
น้ำค่อนข้างแรงมากก็ใช้หลายคนค่ะ